ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขามีการตัดสินออกมาเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยค่อนข้างเยอะ
มีการร้องเรียนเยอะจริงนะคะเบี้ยประกันพอถึงเวลาไม่จ่ายเนี่ย
กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้
รถเข้าไปทำประกันภัยกับบริษัทหนึ่งแล้วไปเกิดอุบัติเหตุชนกับรถมอเตอร์ไซค์
ของผู้เสียชีวิตคือน้องหญิงน้องหญิงเนี่ยจากอุบัติเหตุครั้งนี้เสียชีวิต
สารก็มีการพิพากษามาแล้วนะคะแล้วคปภก็มีคำสั่งให้จ่ายเบี้ยประกัน
ให้กับผู้เสียหายผู้เสียชีวิตแล้วแต่ว่าทางบริษัทประกันยังยื้ออยู่
วันนี้คุณสุทธิพงศ์ทวีชัยการเลขาธิการคปภออกโรงเองนะคะแล้วบอกว่า
เรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังคือรถยนต์ไปทำประกันไว้
กับบริษัทประกันภัยไปเฉียวกับมอเตอร์ไซค์แล้วทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตที่บุรีรำ
สารบุรีรำมีคำพิพากษาถึงที่สุด
สำนักงานคอปภก็มีหนังสือแจ้งให้บริษัทประกันภัยให้จ่ายค่าสินไหมทดแทน
แต่บริษัทนี้ยังยืนยันปฏิเสธในการชดใช้สินใหม่ทดแทน
คุณสุธิพลบอกว่าเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
บริษัทประกันมีหน้าที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทายาทผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งสิ่งที่บริษัทนี้กระทำนั้นมีผลกระทบกับความเชื่อมั่นของสาธารณชนในภาพรวม
ถือเป็นการจงใจฝ่าฝืนข้อตกลงแห่งสัญญาประกันภัย
มีความผิดตามพรบประกันวินาศภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบหก และมาตรา แปดสิบแปด นี่ยกข้อกฎหมายมาเลยนะ
เพราะฉะนั้นจะต้องถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท
และปรับรายวันวันละ สองหมื่นสองพัน บาท
กว่าจะชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนให้แก่ทายาทผู้เสียชีวิต
เรียนขออภัยค่ะจะต้องปรับรายวันวันละ สองหมื่นสองร้อย บาท
กว่าจะชดใช้ให้สินใหม่ให้กับเขานะคะ
ซึ่งพอทางบริษัทประกันทราบตรงนี้ก็บอกว่าพร้อมปฏิบัติตามมติของคอปภ.
ส่งมอบสินไหมทันทีแก่พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วก็พร้อมดูแลลูกค้าทุกคน
บริษัทประกันภัยบอกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่สุจริต
และขอขอบคุณน้อมรับทุกคำแนะนำคำติชมจากทุกภาคส่วน
เพื่อนำไปพัฒนาการดำเนินงานบริการต่อไป
อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางบริษัทเขาชี้แจงออกมานะคะ
กับแม่น้องหญิงวันนี้พอทราบข่าวก็ดีใจเลยนะคะ
หน่วยงานของรัฐอย่างคอปภยังให้ความสำคัญให้ความเป็นธรรม
ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะคาดว่ายังมีพี่น้องประชาชนอีกมากเลย
ที่ตกที่นั่งลำบากแบบครอบครัวของเธอนะคะแล้วก็ไม่มีทางออก
ก็ขอบคุณคอปภที่ทำงานเพื่อประชาชน
แต่คุณแม่บอกว่าถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันภัยติดต่อมาแต่อย่างใดเลยนะคะ

ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่มาช่วยดูแลให้ความเป็นธรรม แก่คนยากคนจนตรงนี้
ก็คงจะไม่ใช่ผมคนเดียวคงจะอีกหลายคนทั่วประเทศนะครับ
ที่คปคจะต้องช่วยดูแลและให้ความเป็นธรรมอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณอย่างมากนะครับ